สวัสดีค่ะตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะทำอะไรก่อนดีนะคะ
คุยกับคุณผู้ชมหรือว่าแตะดูนะว่าวันนี้จะได้อาบหรือเปล่านะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้ทำงานตั้งแต่ยังไม่ได้อาบน้ำไปเลยละกันนะคะ
ตอนนี้นี่ อากาศมันคือแปลกๆ คือเป็นเย็นๆเนาะ
สงสัยกันไหมคะตอนเช้าอากาศมันเย็น
วันนี้มีคำตอบนะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเป็นห่วงกันตลอดเลย
ก็คือเรื่องของฝนหลังจากนี้ไปฝนจะกลับมาเยอะอีกแล้ว
ดูช่วงเช้านี้กันก่อนนะคะโอ้โห ฝนมีบ้างแล้วนะ
นี่มาตั้งแต่เช้าเลยเหรอมาที่ไหนมาบ้านค่อยค่ะ
อุบลราชธานีค่ะตรงจุดนู้นนะคะอุบลราชธานี
เช้านี้ตีห้าห้าสิบนาทีเริ่มมีฝนแล้ว
รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดตราด
มีฝนลงมาเล็กน้อยตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้โดยรวมตอนช่วงเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาแดดจะดีหน่อย
ทีนี้กลับมาดูเรื่องของความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นมายังไง
ลมหนาวเริ่มกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะพัดพาเอาร่องฝนขยับต่ำลงมาเรื่อย
แล้วเขาก็จะดันแบบนี้ลงมาเรื่อยๆจนถึงตอนกลางของประเทศ
นั่นแหละที่บอกให้ระวังถ้าร่องฝนลงมาถึงตอนกลางของประเทศแสดงว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะประมาณ สองถึงสาม วันฝนจะกลับมาชัดเจนมากขึ้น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
ศอยู่ดี เอ้ยพื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆนะคะอายุทยาชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรี
หลังจากนี้ก็ระวังน้ำด้วยนะคะทั้งฝนแล้วก็น้ำเหนือ
ส่วนฝนในวันนี้ช่วงเช้าเช้าอุบลราชธานีตราดนั่นแหละค่ะ
กำลังตกเลยนะคะแต่หลังจากนั้นไปค่ะโอ้โหแดดดีเลยช่วงสายสาย
งงเลยเขาบอกว่านี่คือแดดใบ้แดดใบ้แปลว่าเดี๋ยวจะมีฝน
เมฆฝนเริ่มก่อตัวในช่วงเที่ยงค่ะก่อตัวไปเรื่อย
ปัจจัยครบช่วงสี่โมงเย็นเวลาเดิมเดิมเริ่มตกช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
จะเห็นว่าที่ตกชัดเจนคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคใต้แล้วก็จะเห็นนู้นแหละ
กรุงเทพมหานครนะคะทางตอนกลางของประเทศนะคะ
รุ่มแม่น้ำต่างเนี่ยค่ะรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
หลังจากนั้นฝนจะหายไปในช่วงเย็นนะคะแล้วกลับมาอีกครั้งช่วงดึกดึก
ช่วงดึกไปไหนขึ้นสูงขยับขึ้นสูงไปหน่อยค่ะ
นี่คือลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นวันนี้นะคะพื้นที่แตกต่างกันไป
ทีนี้มาดูเรื่องของคลื่นค่ะฝั่งอันดามันแถวแถวพังงาภูเก็ตที่เป็นแหลมยื่นออกมาตรงนี้นะ
อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าคลื่นที่ประชิดฝั่งเนี่ยสูงประมาณสองเมตร
การเดินเรืออะไรระมัดระวังหน่อยส่วนอุณหภูมิค่ะวันนี้ช่วงเช้าเช้าอากาศมันร้อนไง
แต่ถามว่าร้อนที่สุดช่วงไหนร้อนที่สุดช่วงบ่ายสองเพราะว่ากำลังอบอ้าวเลย
อบร้อนอุณหภูมิร้อนจริงค่ะบ่ายสองร้อนที่สุดของวันเลย
พอฝนตกลงมาสู้อากาศดีขึ้นค่ะ
เรื่องของฝนนะคะชาววังน้ำเขียวนครราชศรีมาตั้งคำถามว่า
ถ้าเห็นน้ำขนาดนี้แล้วฝนยังจะกล้าตกอีกเหรอ
เขาบอกว่าก็มันห้ามไม่ได้นะเป็นเรื่องของธรรมชาติ
โอ้โห ตกอยู่ก็เห็นอยู่และน้ำก็แรงไปด้วยนี่นะคะ
นี่คือสภาพถนนไทยสามัคคีน้ำแรงมาก
น้ำลงมาจากภูเขาค่ะไหลลงมาถนนบริเวณหน้าวัดบุไผ่
น้ำเชี่ยวเลยนะรถยนต์เนี่ยเขายังพอไปได้
ฝืนไปได้แต่รถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้แล้ว
และถ้าเห็นน้ำแบบนี้ก็อย่าฟื้นนะคะไม่ไหวอย่าฟื้น
เพราะมองไม่เห็นขอบถนนน้ำซัดตกถนนไป
จะกลายเป็นอุบัติเหตุอยู่บ้านก็เก็บของขึ้นสู่ที่สูงเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นค่ะเอาไปไว้ที่อื่น
เดี๋ยวมันจะเสียหายนะคะ ขยับมาที่ขอนแก่น
แม่น้ำชีตอนนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะสูงล้นตลิ่งแล้ว
เอ่อท่วมบ้านเรือชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองอะบางจุด
นี่ไม่ใช่บ้านชั้นเดียวนี่บ้านสองชั้นแต่ชั้นหนึ่งหายไปแล้วค่ะ
แล้วไม่มีคนอยู่แล้วนะคะเพราะเขากลัวว่าน้ำจะสูงขึ้นเรื่อย
ชาวบ้านอพยพไปอยู่ริมถนน และตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อน
เพราะมีปัญหาเรื่องน้ำสะอาดค่ะน้ำดื่ม
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือค่ะ